ผมจะพาคุณผู้ชมไปทำเมนูเส้นราคาถูกๆนะครับ
ราคาเพียงแค่สิบแปดบาทเท่านั้นเอง

กับก๋วยเตี๋ยวลูกชิ้นเนื้อลูกชิ้นไก่น้ำใสใส

ปิดท้ายกันด้วยราเมงจับกังครับ
ราคาเริ่มต้นเพียงแค่เก้าสิบเก้าบาททั้งหมดนี้
เจอกันวันที่ หนึ่ง กรกฎาคมนี้ทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง ครับ